มีคดีหนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

เป็นแก๊งปลอมหนังสือเดินทางแล้ววันหนึ่งเนี่ย
แก๊งเขาเองขัดแย้งกันเอง
มีการฆ่ากันตายหั่นศพใส่ตู้แช่ไว้ในบ้านพัก
ตำรวจท่องเที่ยวเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
ความลับนี้ก็ถูกเปิดเผยติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
ศพชายชาวต่างชาติสภาพถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ มีร่องรอยถูกเลื่อยหั่นศพแยกชิ้นส่วนรวม สิบเอ็ด ชิ้น ใส่ถุงดำซุกในตู้แช่แข็ง ภายในอาคารพาณิชย์ย่านพระโขนง
หลังตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังบุคคล
เพราะสืบทราบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติด
และเป็นแก๊งปลอมหนังสือเดินทาง

ตำรวจชุดจับกลุ่มถูกยิงสาหัสหนึ่งนาย
การตรวจค้นพบอาวุธปืนสามกระบอก
กระสุนปืนพาสปอร์ตปลอมไอซ์จำนวนหนึ่ง

ให้การว่าเขาเป็นนักเคมีอยู่ที่อเมริกา
แต่มาทำธุรกิจที่มาเลเซีย

ชักชวนผู้ต้องหาอีกสองคน
มาร่วมทำธุรกิจขายแบตเตอรี่
ส่วนศพไม่ทราบว่าเป็นใคร

ตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาปฏิเสธ อ้างว่าเป็นของอะไรอะไรที่ ที่เราไปตรวจสอบกันแล้วเนี่ยว่าเอาศพไปเผาแล้วไปมาฝากไว้แต่มันปฏิเสธไม่ได้หรอก
ต้องหาหลักฐานเชื่อมโยงให้ได้ ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ

ขณะที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูล
เมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงผู้ชายร้องลักษณะเจ็บปวด

มักมีกิจกรรมส่งเสียงดังบ่อยครั้ง
เราเปิดเกมมาด้วยเรื่องของ คนกลุ่มนี้ มีประกอบความผิดจากการสืบสวนก็คือเรื่องของหนังสือเดินทางปลอม
ไหมครับอันนั้นคือเริ่มต้น แล้วเรามาเจอศพเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่เราจะต้อง
เดินขยายต่อไปจนจะไปจบลงตรงไหนเนี่ย

ส่วนศพที่อยู่ในตู้แช่แข็ง

ผู้ตายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี

ไม่สามารถระบุเวลาตายได้ชัดเจน
เนื่องจากศพถูกแช่แข็งมานาน
ศพแต่ละท่อนถูกหั่นด้วยเลื่อยไฟฟ้า
และสามารถนำมาเชื่อมโยงกันได้
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย

ซึ่งยากต่อการตรวจสอบ

ปีเตอร์ยอมเปิดปากสารภาพ

นักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ตาย
มาหาเพื่อเคลียร์เรื่องหนี้สิน
โดยเขากับเพื่อนที่ป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตไปแล้ว

ใช้วัตถุบางอย่างรัดคอทำให้สลบ
ก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ตอนแรกนำศพยัดใส่ทั้งตัว
แต่ผู้ตายรูปร่างสูงใหญ่
นายปีเตอร์จึงนำเลื่อยมาหั่นศพผู้ตาย

ตำรวจสนพระขนงแจ้งหกข้อหา

สารพิพากษาจำคุก สี่สิบสาม ปี สิบ เดือน